นึกถึงหลุมในโครงการก่อสร้างที่เป็นหลุมสำหรับเทแบบ

ข้างในนั้นมันจะมีเป็นแบบเหล็กเส้นแหลมอยู่ค่ะ

ใช่แล้วเด็กเจ็ดขวบคนนึงคือเห็นในหลุมนั้นมันมีน้ำ

ปรากฏว่าลื่นถลายลงไปแล้วโดนเหล็กเส้นเสียบเท้าทะลุเลยอะค่ะ
โอ้โหเห็นแล้วหวาดเสียวแทนคุณผู้ชม

โดนเหล็กเส้นแทงทะลุเท้าขวา
น้องอะร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดนั่นน่ะ
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในไซต์งานก่อสร้างของหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ
อยู่ที่ซอยเบาะทองหมู่สี่ที่ตำบลระแหงที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานี
แล้วตรงนั้นน่ะมันเป็นหลุมที่เขาสำหรับจะเทแบบหล่อเสาปูนของโครงการหมู่บ้าน
คุณทัศนัยคุณผู้ชม ในนั้นน่ะด้วยความที่ฝนมันตกลงมา ครับ
มันก็จะมีน้ำขังอยู่ในหลุมแบบนั้น
แล้วเท้าของน้องตกลงไปในหลุมตรงนี้ค่ะ
โดนเหล็กขนาดสองหุ่นสี่เส้นที่มันโผล่มาจากน้ำนะ
แทงเสียบเข้าเนี่ยโอ้โหเจ้าหน้าที่นะ
ต้องต้องเอาน้ำออกจากหลุมก่อนแล้วเห็นเหล็กหนึ่งเส้นเสียบทะลุเท้าอยู่ใช่ไหม
ทำยังไงอะเอาครีมตัดเหล็กออกจากเสาปูน
คือไม่สามารถที่จะกระชากเท้าน้องออกมาจาก เหล็กเส้นได้ เลยนะไม่ได้ไม่ได้
กลายเป็นว่าคือต้องตัดเหล็กออกจากเสาก่อน
แล้วเหล็กก็คาเท้าน้องอยู่แบบนั้นน่ะแล้วแล้วก็ต้องต้องเหมือนกับเอาผ้าพันแผลล็อก
ล็อกไม่ให้เหล็กมันขยับแล้วก็ไปทั้งแบบนั้นเลยค่ะไปส่งโรงพยาบาล
คือไม่ใช่อยู่ดีอะไรเสียบเท้าแล้วจะดึงออกได้เองไง
แม่ของน้องโอมบอกว่าลูกแม่นะออกไปเล่นกับเพื่อนท้ายหมู่บ้าน
สักแป๊บนึงเด็กที่ไปเล่นด้วยกันวิ่งมาบอก
บอกว่าโอมขาติดอะไรก็ไม่รู้ครับเอาออกไม่ได้
ตัวแม่น้องโอมกับสามีวิ่งมาดูโอ้โหเห็นเหล็กเสียบทะลุขาลูก
รีบแจ้งกู้ภัยเลยคือก็เดาว่าน้องอาจจะไปวิ่งเล่นกับเพื่อน
แล้วก็คงจะลงไปล้างเท้าในหลุมที่มีน้ำอยู่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ลื่น
โดนเหล็กเสียบทะลุแบบนี้เลยนะคะ
เสียวแทนจริงนะ ใช่ค่ะ